ปัญหาการจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
นี่เป็นปัญหาหนึ่งในสังคมไทยที่ยังหาทางแก้ไม่ได้อย่างจริงจังนะครับ
ล่าสุดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ถึงขั้นทำให้หนุ่มเจ้าของบ้านต้องประกาศขายบ้านเลยนะครับ

นายมานิดโสภาเลิศอายุ สามสิบสาม ปี ติดป้ายประกาศขายบ้าน
ภายในหมู่บ้านพบศุกร์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
หลังเจอปัญหาเมื่อนางกิ่งแก้วพรงูเหลือมอายุ หกสิบ ปี
เพื่อนบ้านหลังตรงข้ามจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านมานานเกือบปี
จนสุดท้ายทนไม่ไหวต้องตัดสินใจขายบ้านนี้
บ้านของเขาและนางกิ่งแก้วคู่กรณีประตูอยู่ตรงกัน
หากอีกฝ่ายนำรถมาจอดหน้าบ้านเขาจะไม่สามารถนำรถเลี้ยวเข้าออกบ้านได้
จึงแก้ปัญหาด้วยการไปเรียกให้อีกฝ่ายมาขยับรถ
ช่วงแรกเหมือนจะไม่มีปัญหาเพราะใช้เวลาเรียกไม่นาน
แต่มาช่วงหลังต้องเรียกนานขึ้น
เพราะอีกฝ่ายอ้างว่ากำลังกินข้าวอาบน้ำทำธุระ
ที่ผ่านมาเคยเจรจาหลายครั้ง
ขอให้นำรถไปจอดที่อื่นแต่ก็ไม่เป็นผล
ตัดสินใจขายบ้านหนีเพราะอยู่ไปก็อึดอัด
ทั้งมีตำรวจมาคุยด้วยกันแล้ว
ก็ไม่ได้รับการแก้ไขก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม
จนเราทนไม่ไหวเองเราพยายามหลีกเลี่ยงเขา
ถ้าเขารถรถยนต์เขาจอดหน้าบ้านเราจะพยายามใช้มอเตอร์ไซค์แทน
หรือไม่ถ้าเกิดเราเรียกให้เขาให้เขามาเนี่ย
ก็จะใช้เวลาอยู่พักหนึ่งกว่าเขาจะมา
แล้วก็ หลังมาเนี่ยยิ่งทะเลาะกันด้วย
ยิ่งไม่กล้าเรียกเลยทีนี้
ด้านนางพันนีวิริยาประพากรอายุห้าสิบแปดปี
อยู่บ้านหลังติดกันกับนายมานิตเป็นอีกคนที่เดือดร้อน
ซื้อบ้านหลังนี้อยู่มากว่า สามสิบ ปี ไม่เคยมีปัญหาอะไร
กระทั่งบ้านของนางกิ่งแก้วนำรถมาจอดหน้าบ้าน
ทำให้รถของเธอเข้าออกลำบาก
เมื่อไปเจรจาให้นำรถไปจอดที่อื่น
อย่างบริเวณริมถนนในซอยหมู่บ้านก็ไม่เป็นผล
เพราะอีกฝ่ายโต้กลับมาว่าเขาจอดหน้าบ้านตัวเอง

ไปแจ้งทางกรรมการหมู่บ้านให้ช่วยแก้ไข
แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
เธอยังบอกด้วยว่าบ้านเธอมีรถถึงสามคัน
แต่ก็ไม่เคยนำรถมาจอดหน้าบ้าน
เพราะนึกถึงเพื่อนบ้านกลัวจะเข้าออกลำบาก
เขาก็จะอ้างว่าหน้าบ้านเขาเขาจะจอด

เขาแค่เอารถเข้าบ้านหรือว่าเอารถมาจอดริมถนนนิดนึง

เราก็อยู่กันมานานเนอะเราก็อยากไม่อยากมีปัญหา
ด้านนายภูลพรงูเหลือมอายุหกสิบหกปี
สามีคู่กรณีบอกว่า
รถที่จอดหน้าบ้านเป็นรถของลูกสาว
รับว่าอาจจะจอดขวางบ้านอื่นจริง

จอดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
และไม่ได้มาหาบ่อยมาเดือนละครั้งสองครั้ง
อีกฝ่ายแจ้งก็จะออกไปเลื่อนรถให้ตลอด

เพราะข้างในไม่สามารถจอดได้

แต่หลังจากนี้จะเคลียร์พื้นที่เพื่อจอดรถในบ้าน

อย่างไรก็ตามการจอดรถกิดขวางทางเข้าออกบ้านของผู้อื่น

โดยรายนี้ตำรวจสภ.ปากเกร็ด
แจ้งข้อหาเจ้าของบ้านที่จอดรถขวางทางว่า
ก่อความเดือดร้อนรำคาญและจอดรถกิดขวาง
พร้อมเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยแล้ว